คนเขาก็จะไปลงเจิมหน้าหน้าทองเจิมฝ่ามือเปิดทรัพย์รับโชคว่ากันไป
อย่างที่นี่วัดดอนใหญ่จังหวัดปฐุมธานีเขาก็มีการเจิม
แต่เขาทำการเจิมทูบเสี่ยงทายก่อนจะจุดค่ะ
เอาสิ

เออจริงเหนือชั้นไม่เคยเจอแบบนี้
ปกติว่าเจิมหน้าผากเจิมฝ่ามือเจิมลิ้นอะไรว่าแล้วนะ

แต่นี่เจิมทูบเสียงทายไปเลย

เสริมความปังเพราะว่าอย่างนี้อลังการงานสร้างสุดวัดดอนใหญ่
ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
สาธุชนจำนวนมากเดินทางมากราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่
อย่างหลวงพ่อตรีดี

หลวงพ่อสามมิติเนี่ยหลวงพ่อทรีดีเนี่ยเป็นพระเก่าแก่ที่สาธุชนเคารพสัทธามาก
หลวงพ่อตรีดีเนี่ยนะคะประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถ
นอกจากนี้สาธุชนก็ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากอีกหนึ่งจุดนอกจากหลวงพ่อสามมิติแล้ว
ก็จะมีไอ้ไข่และท้าเวสวรรณด้านหน้าแบบนี้ ไอ้ไข่ที่สามมิติด้วยไหม
ไอ้ไข่นี่โอ้โหหกมิติเลยคุณ

เป็นดิฉันดิฉันจะกลับไปจุดที่บ้าน
จุดเงียบเพราะว่าทูบอันนี้คือทูบของเราก็ว่ากัน
เจิมเสร็จปั๊บเอากลับบ้านเขาบอกเอาไปจุดลุ้นดูที่บ้าน
เพิ่มความขลังความปังเพราะงวดที่ผ่านมาเขาเล่ากันว่า
มีผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยเอาทูปเสี่ยงทายมาให้ท่านเจ้าอาวาสเจิม
ปรากฏว่าเขาถูกรางวัล นั่นไง เป็นประเด็นเลย
ก็เป็นที่มาว่าใครหลายคนพอมาที่วัดดอนใหญ่แห่งนี้
ได้ทูปเสียงทายแล้วก็จะนำทูปเสียงทายเนี่ย
ไปให้หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสเจิมแล้วค่อยไปจุดอีกทีหนึ่ง
เพื่อปังในปังในปังในปัง
คือกันพลาดเลยนะใช่เพิ่มความขัง
ในปังในปังในปัง
ไอ้ที่ปังขนาดนี้มันคือสอดไส้ขนมปังอะไรอย่างนี้

มันปังเขาบอกว่าเสริมความขลังความเป็นสิริมงคล
งั้นเพลงดิฉันจะร้องขึ้นต้นด้วยจุดไม่ได้แล้ว

เสียงทายแล้วไปจุดที่บ้าน เพลงคุณเมื่อไหร่

คุณผู้ชมร้องเพลงทูปเสียงไทยดิฉันได้ไหมคะ

แล้วก็คอมมงคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะเข้าไปดู
เพราะว่าดิฉันฝังหัวเข้าไปแล้ว โอเค
ร้องกันบ่อยบอกเลยว่าปังจริง